สนับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์ คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของป้าอนันต์จากจังหวัดอ่างทอง
จะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการตอบคำถามให้ครบทั้งสี่ข้อแล้วจะถูกทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คำถามมีเพียงสี่ข้อเท่านั้นเองนะครับถ้าช่วยกันคนละข้อละข้อมีสมาธิให้ดีฟังคำถามให้ดีนะครับ
พร้อมนะครับค่ะขอเชิญป้านันมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
จะมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน ในห้าเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องใกล้ตัวเกี่ยวกับครอบครัวของเรา
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคนทางบ้านที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดอ่างทองก็อาจจะไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเรา
เราก็พยายามที่จะช่วยแล้วก็จะนำมาตั้งเป็นคำถามนะครับพร้อมแล้วมาดูทั้งห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งวัดในจังหวัดอ่างทอง
เรื่องที่สองช่างไม้
เรื่องที่สามชนิดของผ้า
เรื่องที่สี่อาหาร
เรื่องที่ห้า ความรู้ทั่วไปชั้นประถมต้น
คิดดูให้ดีก่อนนะครับว่าป้าเหมาะกับเรื่องไหน

หรือเด็กทั้งสองคนจะตอบเรื่องไหนดี

ถ้าพร้อมแล้วป้านันเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ
วัดในจังหวัดอ่างทองค่ะ
เรื่องวัดในจังหวัดอ่างทองครับ
จังหวัดอ่างทองของเรามีวัดดังเยอะเลยนะป้า
แล้วมีเกือบทุกอำเภอเลยนะถูกไหมฮะ
อย่างที่เราอยู่เนี่ยวัดป่าโมกที่เป็นเก่าแก่เลยอะเนอะ
แล้วก็มีวัดอะไรอีกบ้างป้าที่ป้ารู้จัก

วัดขุนอิน วัดชายโย วัดม่วง

วัดนี้นะจะบอกเลยว่าเขาสร้างคนมากเลยนะ
แล้วก็สร้างให้คนคนหนึ่งเป็นพระเอกดัง
เป็นลิเกดีที่สุดในโลก

จะมีวัดวัดหนึ่งติดกับวัดสะแก้วเลย
คือวัดท่าสุธาวาส

วัดนี้นะครับถือว่าเป็นวัดเก่าแก่
ตั้งแต่สมัยกรุงศรียุธยาตอนต้น
และเป็นวัดที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยนะฮะ

บริเวณนี้นะครับถือเป็นเส้นทางเดินทัพข้ามแม่น้ำเจ้าพญา

ต้อนช้างข้ามแม่น้ำเจ้าพญาเส้นนี้ด้วยนะครับ
นี่คือประวัติความเป็นมาเลยนะครับ
แล้วปัจจุบันนะครับสมเด็จพระเทพ
ทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์
และภายในพระอุโบสถของวัดท่าสุธาวาส

ภายในอุโบสถของวัดท่าสุธาวาสนี้นะฮะ
มีภาพจิตกรรมฝาผนังเรื่องพระมหาชนก
ภาพนี้ถ้าแขกบ้านแขกเมืองไป
จะเป็นการเล่าประวัติศาสตร์ทั้งหมด
แล้วก็จะเป็นภาพของพระมหาชนกอยู่

จดฝีพระหัสเอาไว้ที่นั่นด้วยนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพจิตกรรมในพระอุโบสถวัดท่าสุธาวาส
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทรงเขียนภาพต้นไม้ชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งต้นโพ
ตัวเลือกที่สองต้นไส
ตัวเลือกที่สามต้นมะม่วง
ตัวเลือกที่สี่ ต้นมะขาม
คือเคยได้ยินวัดนี้มาบ้างคิดว่าน่าจะตอบได้
เคยผ่านแต่ไม่เคยเข้าไปข้างในเลย

ป้านันเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งต้นโพครับ
ขอให้ป้าโชคดีนะครับและขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ป้าจะเลือกให้ลุงตั้มขึ้นมาตอบเรื่องไหนครับ

เรื่องชนิดของผ้า

และเรื่องความรู้ทั่วไปชั้นปฐมต้น

ทำไมเลือกเรื่องช่างไม้ให้ลุงตั้มขึ้นมาตอบครับ
ตั้มแกเคยทำอยู่บ้างแกน่าจะพอรู้บ้าง
ขอเชิญลุงตั้มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ลุงตั้มสบายนะ ลุงลุงทำช่างไม้ช่างเป็นก่อสร้างใช่ไหมครับ
เกี่ยวกับช่างไม้โดยตรง เริ่มมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับลุง กับช่างไม้โดยตรงครับ

งานส่วนใหญ่ที่ลุงทำเกี่ยวกับอะไรครับ

ส่วนใหญ่ไม้ที่ลุงไปปลูกบ้านเป็นไม้อะไรครับ
มันก็เป็นไม้ยาง
ไม้ยาง แต่ลุงก็พอที่จะมีความรู้เกี่ยวกับเกี่ยวกับไม้บ้างใช่ไหมครับลุง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือลายไม้

ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง

ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่

ผมไม่เคยไม่ค่อยได้ทำเลย
ส่วนมากจะเป็นโครงบนมากกว่าที่ผมทำ

แต่ไม่เคยได้ได้ทำเลยครับ

ถ้าพร้อมแล้วลุงตั้มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้าทั้งหมดสี่ข้อเลยนะครับ ครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกป้าอำนวยลุงตั้มจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าอำนวยขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือชนิดของผ้า อาหาร และความรู้ทั่วไปชั้นประถมต้น

ทำไมเลือกเรื่องนี้ให้ป้าอำนวยครับ
เขาเคยทำโรงงานทอผ้าครับ
แสดงว่าป้าอำนวยต้องเคยเป็นฉันทนามาก่อน

ฉันธนาขอเชิญป้าอำนวยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงแล้วป้ารู้จักผ้าชนิดต่างเกือบทุกชนิดไหมครับ
ไม่อะจ้ะ ได้มีห้าชนิดได้
ลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยครับป้ารู้จักผ้าอะไรบ้าง
ผ้าคัตต้อน ผ้ารีวาย ถือว่าป้าก็มีความรู้พอสมควรเลยนะ
เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ผ้าผืนไหนคือผ้าต่วน ตัวเลือกที่หนึ่งผืนที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองผืนที่สองตัวเลือกที่สามผืนที่สาม
และตัวเลือกที่สี่ผืนที่สี่ครับ
ผ้าผืนไหนคือผ้าต่วน จับดูให้ดีค่อยดูนะครับ

ป้ารู้จักผ้าต่วนไหม เย็บ
ปลอกหมอนที่เย็บข้างในหมอน
เย็บข้างในหมอนหรือที่เราเรียกว่าผ้าซับในนั่นเอง

มันนานเหมือนกันเนี่ยจำไม่ค่อยได้
เมื่อก่อนนี้ ขายผ้าชิ้นแต่ก็ไม่ไม่กี่อย่าง
มันหลายปีแล้วมันจำไม่ค่อยได้
ป้าลังเลตัวเลือกที่สามกับที่สี่
ผ้าตวน ผ้าชนิดนี้มีลักษณะมันมันน่ะ
ว้าวว้าวอะว้าวว้าว

ตัวเลือกที่สามผืนที่สามครับ
ขอให้โชคดีนะครับคุณป้า
ผมเหนื่อยเหลือเกินกับข้อนี้

ป้าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องมิ๊กขึ้นมาตอบครับ
ความรู้ชั้นประถมต้น
เรื่องความรู้ทั่วไปชั้นประถมต้นครับ
น้องมิครับสรุปว่าตอนนี้หนูเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วลูก

เอาละเดี๋ยววันนี้ลุงจะมีสัตว์ให้หนูดูอยู่ในรูปภาพนี้

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพนี้มีสัตว์อยู่กี่ตัว

ผมนับเลขหนึ่งถึงร้อยได้แล้วครับ
คำถามเรื่องนี้เลยสบายมากครับ

น้องมิกเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองห้าตัวครับ

เป็นเด็กที่มีไหวพลิบปฏิพันธ์มากเลย

ให้กับคนในครอบครัวของเราได้นะลูก

เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของป้านันจากจังหวัดอ่างทองกันนะครับ
ว่าจะสามารถพลิกวิกฤตด้วยการตอบคำถาม
ถูกครบทั้งหมดสี่ข้อหรือเปล่านะครับ
ในเกมต่อชีวิตครับ
ผ้าพื้นไหนคือผ้าต่วน

ถูก

ครบ